จากเหตุการณ์ที่สื่อก็นำเสนอไปนะฮะ
ผู้หญิงคนหนึ่งแค้นอดีตสามีก็เลยบุกเข้าไปที่โรงเรียนสาธิตมสว
ลุยไปตรงจุดจอดรถอาคารจอดรถ
แล้วก็ไปราดน้ำมันเผารถจักรยานยนต์ของอดีตสามีจนวอดเลยนะฮะ
แล้วก็มีรถของคนอื่นเสียหายไปด้วยรวมหกคัน
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็ต้องสืบจากกล้องวงจรปิดว่าผู้หญิงคนก่อเหตุนั้นเป็นใคร
ท้ายที่สุดตำรวจสนทองหล่อนะฮะสามารถที่จะสืบทราบ
อายุ สามสิบหก ปี ตามหมายจับของศาลอาญากรุงเทพใต้
ในข้อหาวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นก็ควบคุมตัวได้ที่ห้องนอนชั้นสอง
บ้านเล็กที่ หนึ่งห้าเก้าสอง แขวงคลองเตยเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนะครับ
เพราะว่าเป็นชุดที่ใส่ไว้ตอนที่ก่อเหตุนะครับ คือเหตุการณ์นี้นะฮะเป็นเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนี้ใช้น้ำมันราดเผารถจักรยานยนต์ จนเพลิงเนี่ยลุกไหม้รถจักรยานยนต์เสียหาย หก คัน แล้วก็ใน
ของอาคารจอดรถชั้นสามภายในโรงเรียนสาธิตมสวฝ่ายประถม
ก็เสียหายนะฮะแล้วก็เป็นภาพเหตุการณ์ประทึกแบบนี้
ราดน้ำมันไปจุดไฟเผาไปแล้วไฟเนี่ยเกือบจะเผาตัวเองด้วยซ้ำนะครับ
ตำรวจฝ่ายสืบสวนสนทองหล่อได้ทำการสืบสวนจากกล้องวงจรปิด
ทราบว่าผู้ต้องหาคือนางสาวกนกวันพักอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ที่เข้าไปจับกลุ่มได้
ตอนแรกนะฮะตรวจสอบพบว่าเจ้าของบ้านคือนายนันทพงศ์และก็นางสาวสุภาฤดี
แสดงตนเป็นเจ้าของบ้านนะครับตำรวจชุดจับกลุ่มก็แสดงตนเหมือนกัน
พร้อมแจ้งให้ทราบว่านางสาวกนกวันซึ่งเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับเนี่ยน่าจะหลบหนีอยู่ภายในบ้านนี้
เพราะตำรวจมั่นใจในหลักฐานที่ชี้ชัดแล้วว่านางสาวกระหนกวันหนีมา
ทีนี้ครับคนที่แสดงตนเป็นเจ้าของบ้านคือนายนันทพงศ์เนี่ยนะฮะตอนแรกนะปฏิเสธ
เขาบ่ายเบี่ยงเขาบอกว่าไม่เคยพบไม่เคยรู้จักกับนางสาวกระหนกวันเลย
แต่ตำรวจบอกว่ามั่นใจในหลักฐานชัดเจน
ภาพจากกล้องวงจรปิดเส้นทางการหลบหนีอะไรต่างเนี่ยนะฮะ
ว่านางสาวกระหนกวันหลบอยู่ในบ้านนี้แน่
ทีนี้นายนันทพงศ์ก็ยอมยอมฮะ
แล้วก็นำตำรวจเข้าตรวจค้นภายในบ้านแล้วก็เจอจริงนะครับ
เพราะว่าที่ห้องนอนชั้นสองของบ้านหลังนี้
ก็พบนางสาวกระหนกวันหลบซ่อนตัวอยู่ในตู้เสื้อผ้า
ตำรวจเรียกออกมาเพื่อขอตรวจสอบ
แล้วก็ปรากฏว่าดูตำหนิรูปภัณฑ์ก็คือนางสาวกนกวันจริง
ก็เลยต้องนำตัวไปที่โรงพัก
สอบสวนฮะนางสาวกระหนกวันให้การรับสาภาพแบบนี้
สาเหตุที่แค้นใจอดีตสามีอดีตแฟนเก่าเนี่ยเพราะอะไรรู้ไหมฮะ

ใช่ฮะหย่ากันมาเมื่อสามเดือนก่อน
แต่ทีนี้ครับมันมีสัญญาก่อนที่จะหย่ากัน
ที่มีการซื้อให้หนึ่งล้านบาท
เพื่อจะเอาเงินมาใช้หนี้แทนพี่สาวของแฟนเก่า
เพราะว่าพี่สาวแฟนเก่าพี่สาวของฝ่ายชายเนี่ย
ยืมเงินไปจำนวนสามแสนบาท
แต่ทีนี้ครับอ้าวไอ้คันเจ้าปัญหาคันนี้

ปรากฏว่าอดีตแฟนเก่าอดีตสามีเนี่ย
ไม่ยอมขายไม่ยอมเอาเงินมาให้นะครับ
ก็เลยโมโหฮะก็เลยมาจุดไฟเผาแบบนี้
เธอบอกว่าเธอตั้งใจจะเผาคันเดียว

ไม่ต้องการทำให้โรงเรียนเสียหาย

เพราะว่าอดีตแฟนอดีตสามีไม่ทำตามสัญญานะครับ
ส่วนอดีตสามีเนี่ยอ้างว่าพ่อแม่ฝ่ายหญิงเนี่ย

แล้วก็อดีตภรรยาก็มีอารมณ์รุนแรง

ก็เลยต้องเลิกลากันไปนะครับ
แต่ทีนี้ครับไม่อยากจะให้ข้อมูลอะไรมากไปกว่านี้แล้ว

จะไปให้ข้อมูลก็ต่อเมื่อตำรวจเรียกสอบปากคำนะครับ
ทางโรงเรียนสาธิตมศวฝ่ายประถมเอง
ตอนนี้ก็ถือว่าให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดีนะฮะ
เพราะทางโรงเรียนก็ถือว่าเป็นผู้เสียหายด้วยนะครับ
และทางโรงเรียนบอกว่าจะมีมาตรการในการดูแลความปลอดภัยที่เข้มข้นขึ้น
โดยเฉพาะการที่คนนอกสามารถเข้ามาในนี้
แล้วก็ก่อเหตุได้ทั้งที่จริงมีกล้องวงจรปิดด้วยซ้ำ
เบื้องต้นตำรวจก็ควบคุมตัวนางสาวกระหนกวันนะฮะ
ไปส่งพนักงานสอบสวนสนทองหล่อ
แล้วก็แน่นอนครับต้องดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะฮะ